คุณผลิตครับเมื่อวานนี้เนี่ยเห็นออกจดหมายเปิดผนึก ครับ
ถึงสว ยังไงกันเนื้อหาใจความต้องการส่งสารสื่อสารไปยังสวยังไง

ว่าปัจจุบันเราไม่ได้อยู่ในรัฐธรรมนูลที่มีกติกาที่เป็นประชาธิปไตย
หากเราอยู่ในกติกาประเทศที่กติกาเป็นประชาธิปไตยเนี่ย
พอมีการเลือกตั้งสอสอเสร็จแล้วสอสอห้าร้อยคนเนี่ย
เกินสองร้อยห้าสิบเนี่ยก็เป็นรัฐบาลนะครับ
ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยพรรคก้าวไกลเราก็มีการเดินหน้าในการจัดตั้งรัฐบาล
ซึ่งรวมกันทั้งหมดเนี่ยรวมพักเก้าไกลด้วยเป็นหกพัก

สามร้อยสิบ เพราะฉะนั้นเราอยู่ภายใต้กติกาประชาธิปไตยเนี่ยมันจบแล้ว

ที่ให้อำนาจสวมาร่วมเลือกนายกด้วย

มาตรา สองเจ็ดสอง ที่อำนาจสวเลือกนายกเนี่ยเราควรจะยกเลิก

เสนอร่างแก้ไขรัฐมนุนเข้าไปในที่การพิจารณาของรัฐสภา

เพราะฉะนั้นสิ่งที่พรรคก้าวไกลเราเรียกร้อง
แล้วก็ความจริงเรียกร้องมาตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้ง

คือการบอกว่าหากสวต้องการจะเคารพหลักการประชาธิปไตย
ว่าประชาชนมีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่าเทียมกัน

ซึ่งผมก็พยายามจะยกเหตุผลต่างมาโน้มน้าวสมาชิกวุฒิสภา
คือในมุมนึงแหละคือมันคือการยืนยันหลักการประชาธิปไตย
แต่ในอีกมุมหนึ่งผมก็พยายามจะหยิบยกคำอภิปรายก่อนของสมาชิกวุฒิสภาเอง
เพื่อสะท้อนให้เห็นว่าถ้าคุณยึดคำพูดหรือว่าหลักการที่คุณเคยพูดไว้เนี่ย
คุณก็ควรจะเคารพหลักการนี้ อย่างเช่น เรามีสวหกสิบกว่าคนที่เคยสนับสนุนการยกเลิกอำนาจสวเลือกนายกนะครับที่ผ่านมามีการเสนอเข้าสภาก็มีการโหวตสนับสนุน ผมก็คิดว่าในเมื่อ หกสิบ คนนี้ก็เห็นตรงกันว่ามาตรา สองเจ็ดสอง ที่ให้อำนาจสวเลือกนายกมีปัญหาเห็น
ตรงกันว่าไม่ควรจะต้องมีมาตรานี้อยู่สวไม่ควรมีอำนาจเลือกนายกเนี่ยเราก็หวังว่าในเมื่อมันยังมีอยู่เนี่ย
ก็จะใช้ หลักการของการเคารพเรื่องของหลักการประชาธิปไตย
เพื่อลงมติในการเลือกนายกนะครับ
คือในสภาชุดที่ผ่านมาเนี่ย ทางพักเก้าไกล
แล้วก็ทางสภาผู้แทนเองก็ด้วยเนี่ยเคยเสนอแก้กฎหมายเรื่องนี้ ครับ
ที่เรียกที่เรียกปิดสวิตช์สวใช่ไหมก็คือจะตัดอำนาจตรงนี้
ในบทเฉพาะการให้สวร่วมโหวตเลือกนายกห้าปีแรกของการบังคับใช้รัฐธรรมนูญเนี่ย
ซึ่งตอนนี้เหลือปีสุดท้ายเนี่ยขอตัดทิ้งไปเลย
ซึ่งผมแชร์เรื่องหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจนะ ครับ อ่า
เคยเสนอไปสามครั้งคือจริงมีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ร่าง แต่เอาแค่ร่างที่เกี่ยวข้องกับมาตรานี้โดยเฉพาะเนี่ย
เสนอสามครั้ง คือ ไม่ผ่านเลยคือไม่ถึงมันต้องได้เสียงสวหนึ่งในสามคือแปดสิบกว่าเสียงก็ไม่ถึงนะครับ ไม่ไม่ ผ่านเลย ครับ
ครั้งแรกเนี่ยคือช่วงพฤศจิกาหกสามครั้งที่สองคือมิถุนาหกอ่า
ครั้งที่สามคือกันยาหกห้านะครับก็ไม่ถึงแต่ว่าเนี่ยผมไปย้อนดูการลงมติก็มีสวอย่างน้อยหกสิบคนที่เคยลงมติเห็นชอบอย่างน้อยหนึ่งในสามครั้ง

ใช่ครับเพื่อเพื่อจะยกเลิกอำนาจสวเลือกนายกใช่ครับ
มันไม่ถึงแปดสิบ แต่มันมีสวหกสิบคน ที่เขาบอกว่าเขายินดี ไม่ถึง ใช่ครับ
ใช่ครับ แล้วก็มีหลายคนจาก หกสิบ คนนั้นที่ออกมาชี้แจงแล้วในช่วงสองสามวันที่ผ่านมาว่าจะเคารพหลักการนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ผมคิดว่าเราขอเรียกร้องให้ยืนยันหลักการเดิมเท่านั้นนะครับก็จะได้หกสิบเสียงแล้ว
ทีนี้คนที่ไม่โหวตยกเลิกอำนาจสวเลือกนายกมีบางคนในกลุ่มนั้นเหมือนกันที่บอกว่าที่ไม่โหวตยกเลิกอำนาจสวเลือกนายก
เพราะว่ายังไงอำนาจนี้ก็ไม่มีราคาอยู่ดีอันนี้เป็นคำพูดของเขานะครับ
ก็คือพูดง่ายคือถึงแม้จะมีอำนาจในการเลือกนายกอยู่เนี่ยเขาก็รู้ว่าถ้าใช้อำนาจนี้ในทางที่ไม่ชอบ
คือไปใช้อำนาจนี้ในการไปเลือกนายกที่ไม่ได้รับความไว้วางใจจากเสียงของสสเกินกึ่งหนึ่งเนี่ย
นายกคนนั้นรัฐบาลชุดนั้นก็ไปต่อไม่ได้อยู่ดีพอมีเสียงข้างน้อยในสภาผู้แทนราษฎร
จะผ่านกฎหมายอะไรก็ผ่านไม่ได้ผ่านงบประมาณอะไรก็ผ่านไม่ได้เอ่อถ้าเกิดว่าตั้งรัฐบาลปุ๊บ
ภายในหนึ่งเดือนก็มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ล้มอยู่ดี เพราะฉะนั้นสวบางคนที่ไม่ได้โหวตสนับสนุนการยกเลิกอำนาจสวเลือกนายกเนี่ย
ให้เหตุผลว่าที่ไม่ยกเลิกเพราะว่าอำนาจนี้มันไม่สามารถถูกนำมาใช้เพื่อบิดเบือนเจตนารมณ์ของประชาชนได้อยู่ดี
แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นสวหลายคนที่บอกว่า ถ้าย้อนไปปีหกสองที่บอกที่ที่พยายามจะอธิบายว่าทำไมสวถึงโหวตให้กับพลเอกประยุทธ์
เขาก็ให้เหตุผลว่าเขาไม่ได้โหวตให้พลเอกประยุทธ์เพราะว่าพลเอกประยุทธ์แต่งตั้งพวกเขา
แต่เขาโหวตให้พลเอกประยุทธ์เพราะพลเอกประยุทธ์สามารถรวบรวมเสียงเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้ณเวลานั้น
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ขอให้สวเนี่ยยืนยันหลักการเดิมที่คุณพูดมาตลอดนะครับว่า ในมุมหนึ่งการจะใช้อำนาจนี้มา มาโหวตให้กับนายกที่ได้รับความไว้วางใจจากเสียงข้างน้อยเนี่ยมันไม่มันจะทำให้ประเทศไปสู่
ที่คุณผลิตเล่าให้ฟังนะครับ มันมีอยู่สัก เจ็ดแปดท่านได้
ที่อยู่ในชื่อหกสิบเสียงตรงนี้ และคุณผลิตและก้าวไกลก็หวังว่า ครับ
ทั้งหกสิบท่านเหล่านี้จะยังคงยืนยันเหมือนเดิม
หรือท่านอื่นที่อาจจะเพิ่มเติมเข้ามามันก็จะพอหกสิบหกเสียง
ในการไปโหวตเลือกนายก ทีนี้พอย้อนมา ถ้าเกิดสวจะถามว่า ใช่ครับ
เอ้า ผมขอดูอย่างอื่นเพิ่มเติมด้วยได้ไหมนอกจากดูชื่อว่านายกคนนั้นที่ฝั่งของรัฐบาลที่บอก
มีสามร้อยสิบเสียงเสนอมาคือใครก็คือชื่อคุณพิธานี่แหละณขณะนี้
ขอดูคุณสมบัติขอดูนโยบายขอดูอะไรนู่นนี่นั่น
คุณพระฤทธิ์จากก้าวไกลก็เลยมีคำถามย้อนไปว่าแล้วตอนปีหกสองคุณโหวตอะ ที่ให้บิ๊กตู่เป็นนายกอะ
พลังประชารัฐก็รวมเสียงได้ข้างมากคุณไม่เห็นต้องดูอย่างอื่นเพิ่มเติมเลยคุณบอกว่า
คุณโหวตจากเสียงข้างมากของสภาผู้แทน เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ควรจะยึดหลักอย่างนั้น ครับ
ก็ถูกต้องผมอยากให้ให้อยากให้ยึดหลักแบบนั้นแต่ถามว่าเรายินดีจะชี้แจงหรือว่าคลายข้อกังวล
เกี่ยวกับประเด็นต่างๆไหมก็ยินดีนะครับคือทางผมและพรรคก้าวไกลเรายืนยันว่า
ยินดีเปิดบทสนทนากับสมาชิกวุฒิสภาท่านใดที่อาจจะมีคำถามหรือข้อสงสัย
เพื่อให้ทุกท่านนั้นสบายใจนะครับคือผมคิดว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยมันปฏิเสธไม่ได้ว่า
แต่ละคนก็อาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปว่าอะไรที่ดีที่สุดสำหรับบ้านเมือง
อะไรเป็นนโยบายที่ดีที่สุดในการแก้ไขปัญหาของประเทศ
แต่ว่าอย่างน้อยเราจะได้อธิบายในมุมของเราว่าทำไมเราถึงเสนอนโยบายเช่นนี้
แล้วก็หวังว่าพอคลายข้อกังวลตรงนั้นได้เนี่ยสวบางคนที่อาจจะมีความลังเลใจอยู่
ก็จะมีความสบายใจมากขึ้นที่จะยึดหลักการประชาธิปไตย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ